ท่านผู้ชมครับมีชายคนหนึ่งบ้านเขาอยู่ที่อำเภอลำทับจังหวัดกระบี่
คือเมียเขาบอกว่าเขาชอบไปว่าไปพาดพิงไปด่าคนอื่น
ค่ะไปโหสร้างคอนเทนต์ที่เดือดร้อนคนอื่น

ล่าสุดเนี่ยเป็นเรื่องเป็นราวนะฮะเพราะว่าเขาไปพูดไปว่า
ไปด่าถึงขั้นด่าคุณแม่ของกำนันในพื้นที่
กำนันเข้ามาหาถึงบ้านนะฮะไปดูนะครับว่าเกิดอะไรขึ้น

มึงด่าแม่กู ผมก็จะด่าแม่ตั้งที่นี่ ไม่คือ ออกมาเขาหรอมา กูเปิดเล่นมึง เดี๋ยวผมก็ไม่ใจวายไอ้ตั้งที่นี่ มึงอีกว่างมา มึงออกมาออกมาออกมาตรงนี้มา เดี๋ยวนั้น
นี่ถือพลั่วมาเลย
ทีแรกกำนันเดินมาถึงถามกินข้าวแล้วเหรอ

แต่ก็งงต้องถามด้วยเหรอว่ากินข้าวแล้วเหรอ
อาจจะให้ตายใจก่อนหรือยังไง

คือก่อนหน้านี้ผู้ชายคนนี้เขาไลฟ์ติ๊กต๊อก
แล้วไปด่าคุณแม่ของกำนันเขา

เอาทางฝั่งของคนที่ถูกต่อยก่อนก็แล้วกันนะ

สามีอยู่สามีชอบไลฟ์นะติ๊กต๊อกเนี่ยนะแล้วก็ชอบไปว่าคนอื่น
คือชอบทำคอนเทนต์ด้วยการไลฟ์ด่าว่าคนอื่นแล้วก็มีอาการทางจิตประสาทด้วย
เนื่องจากการเสพยาเสพติด นี่มาถึงที่บ้านเห็นไหม
มีตั้งลักษณะเหมือน เครื่องบูชาหรือยังไงก็ไม่รู้
จะบอกว่าเป็นโต๊ะหมู่บูชาก็ไม่ได้นะเขาตั้งอยู่นอกบ้าน
นี่ปกติโต๊ะหมู่บูชาต้องอยู่บนหิ้งหรือในบ้านใช่ไหมฮะ
นี่เขาวางไว้อย่างนี้ฮะทุกผู้ชมครับเออ
เราก็ไม่รู้อะไรมีสายส่งสายสินด้วยนะ ล้อมรอบบ้านเลย
อุ้ยนี่อะไรเนี่ย ตุ๊กแก่หรือจิ้งจกหรืออะไร โอ้โหนี่ฮะ ค่ะ
ผู้สื่อข่าวของเราก็ถามว่าเออทำอะไรยังไงอยู่เขาบอก
เขากำลังทำพิธีสาบแช่งคนที่ชอบมาหาว่าเขาเป็นคนบ้า
เป็นคนสติไม่ดีเขาเลยต้องทำพิธีสาบแช่ง อืม
หลังจากนั้นก็ได้คุยกันนะครับวัชระเนี่ยบอกว่าวันเกิดเหตุที่ว่ากำนันมาต่อยเขาเนี่ยนะ
ที่มาที่บ้านเขาเนี่ย แล้วมาหาว่าเขาไปด่าแม่กำนันเนี่ย
ความจริงแล้วเขาไม่ได้ด่าอะไรกำนันไม่ได้ด่าแม่กำนันเลย
เอาคำหยาบคายเนี่ยเขาบอกเขาพูดในไลฟ์วันนั้น
แต่เป็นการพูดเล็กน้อยซึ่งคำเหล่านั้นมันคือคาถา
คุณเขียนมาสอน เออไอ้คำด่าเหล่านั้นอะ เหรอคะ
กำนันได้ยินเนี่ยมันคือคาถาของเขา
ที่เขาใช้เป็นประจำอยู่ดีกำนันขับรถมาถึงบ้าน
มาถึงมาชกเขาเลย ชกไม่พอไปหยิบพลั่วมาอีก
จะมาทำร้ายเขาอีกตอนที่เขาไลฟ์ติ๊กต๊อกเนี่ย
เขายืนยันว่าเขาไม่ได้ด่ากำนันไอ้การพูดหยาบคาย
การพูดอะไรพวกนี้มันเหมือนกับคำสะบดติดปากของเขา
เพราะฉะนั้นเขาไม่ขอโทษด้วยเพราะเขาไม่ได้ด่ากำนัน
ถ้าจะด่าเนี่ยคือเขาด่าหมาที่เขาเลี้ยงเอาไว้ที่บ้าน
และอีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นคำในบทคาถาที่เขาใช้สวดอะไรประมาณพวกนี้
ก่อนนี้เราเคยมีปัญหาอะไรกับแกบ้างไหม ไม่เคยนะครับเพราะแกมา

เรียนมาจากพระพุทธนี่แหละ
คือเราก็เรียนวีซ่ามาครับ แต่นี่เอามา

ใช่เขาจะเขียนจะท่องอะไรก็ไม่รู้แต่เขาบอกมันคือคาถาของเขา
บางทีเขาก็ด่าหมาที่บ้านเขา

บอกกับเราบอกว่าปกติหลานชายก็จะเป็นอย่างนี้ฮะ

แต่ยืนยันว่าไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด

ชอบไลฟ์แต่ไม่เคยทำร้ายใคร

เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่า
วัชระนะที่เนี่ยฮะ

ถ้าเกิดว่าวัชระจะไปทำอะไรให้ไม่ถูกใจ

เพราะฉะนั้นควรจะมีสติมากกว่านี้หรือเปล่า

แล้วถือพลั่วมาจะทำร้ายอีก
เอาฟังฝั่งกำนันหน่อยนะครับทุกผู้ชมครับ
กำนันมนชัยนะฮะ กำนันมนชัยเป็ดทองกำนันตำบลดินอุดมนี่กำนันนะฮะเสื้อเหลืองในคลิปกำนันบอกว่า วัชระเนี่ยไลฟ์ติ๊ก
แล้วด่าเขาด้วยถ้อยคำหยาบคาย
คือเขาฟังแล้วเขายอมรับว่าเขาของขึ้น

เลยขับรถไปหาวัชระถึงบ้าน

แล้วก็เหตุการณ์ก็ปรากฏตามในคลิป

คุมอารมณ์ไม่อยู่จริงตอนนั้น
ตอนนั้นเองก็คือ
ควบคุมสติอารมณ์อยู่เหมือนกันนะครับ

อยู่ในเจ้าหน้าที่รัฐนะครับ

ก็มีโทรศัพท์เข้ามาเนี่ย

ตกอยู่ในภาวะเหมือนผมนะครับ

กับหน้าคลิปนะครับ

มันด่าเรื่องอะไรเหมือนกันนะครับ
กำนันบอกอยู่ดีมาด่าผมเรื่องอะไร

แต่ว่าผู้สื่อข่าวของเราในพื้นที่บอกว่า

กำนันที่เคย

คือปกติเขาแบบญาติบอกเขาชอบอยู่บ้าน
อะไรประมาณอย่างเนี้ยไม่อยากจะออกจากบ้านอย่างเงี้ยนะฮะแต่ตอนนั้นเขาติดโควิดนะฮะตั้งแต่นั้นวัชราชก็เหมือนกับเขาก็มี
ไม่พอใจกำนันมาตลอดเอาเป็นว่าทางฝั่งของกำนันนะครับ
ยืนยันว่าคงจะไม่ไปคุยไม่ไปเจรจาอะไรนะฮะ ค่ะ
ถ้าอีกฝั่งนึงจะไปฟ้องหรือจะอะไรยังไงก็ถือว่าเป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมายกันแล้วกัน
ประมาณอย่างนั้น อืมแต่จะไลฟ์อะไรบางทีก็ต้องระวังคำพูดเหมือนกัน
แต่การทำร้ายร่างกายมันก็ไม่ใช่คำตอบของทุกอย่าง